วันนี้จะมีงานนะคะคุณเจนสุดาเปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้า

ก็ถามไทยนะคะถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวด้วย
ก็อย่างที่ทราบตอนนี้นะคะน้องลิชาสองขวบกว่า
ล่าสุดด้วยความน่าดูของลูกคนแรกค่ะ

ใช่นะคะแถมนะคะที่สำคัญคุณแอนอลิชาขอตอบโปร
มีลูกคนแรกขอหยุดทำงานสามปี
ถ้ามีลูกคนที่สองขออีกสามปี
สามีหาเงินให้ที่บ้านคนเดียวเลยนะคะ
ไปฟังทั้งหมดนะคะจากคุณแอนอลิชาเลยค่ะ
ตอนนี้ก็คือช่างเจรจาช่างต่อรองนะคะ
แม่ก็จะเหนื่อยนิดนึงพูดปากเปียกปากแฉะอะไรอย่างนี้ต้องมี

ต้องมีทักษะในการแบบเกลี้ยกล่อมลูกอะไรอย่างนี้
ตอนนี้คุณพ่อนี่คือแบบรักหลงมาก

แล้วก็เริ่มจะถามแล้วว่าเอ๊ะจ๋าไปไหน

เขาจะมาเรียกพ่อจะจ๋าไปไหนจะริชาคิดถึง

ก็คุยกันไว้ตอนนี้ก็เริ่มอ่อนใจอ่อน

คนแรกก็ไม่ได้ง่ายคนที่สองก็ต้องรอลุ้นกัน

และอีกหนึ่งเรื่องนะคะเรื่องงานวิวาของเพื่อนซี

และด้วยความที่ว่าที่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาเป็นเทรนเนอร์

ขาตรงนี้ใหญ่ไปกลัวใส่ชุดไม่ได้
เพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวแก๊งนี้ต้องดูดีกันหมดเลยเนาะ
ใช่รวมไปถึงความสวีทของคุณจินนี่กับมิกกี้นะคะ
ที่เพื่อนบอกว่ารำคาญแล้วตอนนี้

จัดเต็มเจ้าสาวจัดเต็ม

แล้วก็มีการแบบว่าบังคับให้ออกกำลังกาย
เพราะว่าเพื่อนจะต้องเสียอะไรอย่างนี้

ก็จะเป็น workout ที่ทำเพื่อเพื่อนเจ้าสาวโดยเฉพาะนะคะ

พี่ต้องกระชับตรงแขนกับตรงหน้าขาก้นอะไร
เขาก็จะส่งท่ามาเลยว่าพี่ต้องทำนะ
โอเคค่ะได้ค่ะเพื่อเพื่อเพื่อเพื่อนทำได้ค่ะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะอืมขนาดนั้นเลยนะเธอ ถ้าเป็นเพื่อนเจ้าสาวมันต้องหนักขนาด นั้นเลยไหมคะ ค่ะ ถ้าพี่แจ็คมีแฟนเป็นเทรนเนอร์ กรุณาบอกฉันล่วงหน้า สาม ปี ฉันจะพยายามฟิตหุ่นให้ จะได้เป็นเพื่อนเจ้าสาวได้ คงจะยากนะคะ เพราะว่าตอนนี้โสดนะคะ แล้วก็ภาษาภาษาอังกฤษก็คือ available ค่ะ